วันเสาร์อาทิตยิ่งเป็นวันทำงานของผู้ชายคนนี้หรือเปล่า

ทุกวันทำงานทำงานทำงาน เออใช่

ถ้าไม่ชอบใจสิ่งนี้คุณต้องปรับตัวนะ
เพราะคุณชาติชาติให้แนวทางแล้วเขตต่าง
จะจัดงานคุณก็มีทีมประชาสัมภาษณ์ประจำเขต

แล้วคุณชัชชาติเนี่ยไปร่วมงานดนตรีในสวนใช่ไหม
ไม่มีประเภทไปทักทายแล้วก็กลับ

ด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลากไป จำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่ไกลมือเรา

จับมือ
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา อาจารย์ชัชชาติครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยว่ะ แต่ถึงตั้งตัวก็ไม่ช่วยอะไร โอเคครับ จับมือ
แล้วไปด้วยกันมันมีเพลงหนึ่งสามสิบยังแจ๋ว อาจารย์ชัชชาติเต้น
ตอนขึ้นอาจจะไม่พร้อมเขาแต่ตอนจบ

แล้วการกระโดดของเขาจะไม่พลิ้วจะออกดูแข็งแรงแข็งแรง
แรง ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่หยุดหรอกนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยไปปลูกต้นไม้ที่ บางบอนฮะตกเย็นมาร่วมงานดนตรีในสวนที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อย
ที่มาเปิดเวทีนะครับร้องเพลงให้ฟังกันสดๆในกิจกรรมที่ชื่อว่าบางกอกกำลังดีที่ฝั่งธนนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังไปเป็นประธานเปิดงานแล้วก็ร้องแล้วด้วยเต้นด้วยกับศิลปินแล้วนะฮะ
คุณชัชชาติยังลงมานั่งที่พื้นตามสไตล์ชมการแสดงของเหล่าศิลปินร่วมกับคนอื่นอย่างเป็นกันเอง
ที่เรียนรู้ อยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์พอพอพอนะฮะ
ไปดูตอนเช้าหน่อย คุณชัชชาตินะครับ ไปปลูกต้นไม้ที่เขตบางบอนเป็นครั้งแรกนะครับ
ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ชวน สื่อมวลชน ไปร่วมปลูกต้นไม้ สถานที่ปลูกต้นไม้
เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานคร
งานนี้นะครับก๊อฟปุ้ยนายมานายมา
นายมานี่ครับคุณนิกฮะจิตสุภาวัชลพลครับ
ท่านไปร่วมปลูกต้นไม้กับคุณชัชชาติด้วยนะครับ
แต่ในงานนี้นะครับมันมีนี่ฮะ
ผู้บริหารของเราก็สนทนากับผู้ว่าชัดชาติ
แต่งานนี้เนี่ยมีการมอบนโยบาย
มอบนโยบายแนวทางเกี่ยวกับการทำงาน
การจัดกิจกรรมเนี่ยก็จัดเองนี่

กิจการผมต่างกันนะไม่ให้มีไม่ต้อง
Organizer มากนะจริงแล้วไม่ให้มี organizer เลยแหละ พี อาร์ ทำเอง เพราะว่าสุดท้ายเราไปเสียค่า organizer แล้วก็หายหมดเลยอะถูกไหมงั้นทำเองอะผมเป็นผมเป็น พี อาร์ ให้ไม่เป็นไร ก็ช่วยกันน่ะ แต่ว่ามันจะไปเสียเงินเรื่องไร้สาระ เอาเสียเงินกับเรื่องที่มีสาระ อืมชอบจังเลยฮะ ท่านบอกว่าเหมือนเอาตำน้ำ
รับจัดงานก็ต้องดูให้คุ้มค่าแล้วล่ะ

อ่านะครับงานกรทม.

เดี๋ยวลองดูว่างานต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ

ต้องยอมรับเลยนะคะว่าคือสร้างความสุข

คือ ใครจะไปคิดว่ากลับมาฟีเวอร์อีกครั้งหนึ่ง
ดนตรีเมื่อก่อนมีไหมมีหนังกลางแปลงเมื่อก่อนมีไหม
คือมันมีอยู่แล้ว แต่คนคิดจะทำมันไม่มี แต่มันหายไป
ค่อยเลือนหายไปเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกคนคิดจะทำมันไม่มีพอ